นับเวลาผ่านมาแล้ว สอง ปีนะคะที่โทรทัศน์บ้านเรานั้น
มีการเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิทัลนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะคณะกรรมการติดตามและประเมินผลงานของกสทช.
มีการออกมาประเมินผลงานของกสทชด้วย
โดยบอกว่าสอบตกในหลายเรื่องด้วยกัน
ไปดูกันค่ะว่าแต่ละเรื่องมีเรื่องอะไรกันบ้าง
โดยเรื่องที่สอบตกนะคะมี ห้า เรื่องด้วยกันค่ะที่คณะกรรมการติดตามและประเมินผลงานการปฏิบัติงานหรือว่ากตป.
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
ทำงานล้มเหลวเช่นการแจกคูปองไปไม่ถึงมือประชาชน
ไม่มีความชัดเจนเรื่องของการเรียงลำดับเลขช่อง
การสร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่าน
ยังไม่สามารถทำได้ตามที่ประกาศไว้
นำไปสู่การฟ้องร้องต่อสารปกครองของผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล
จุดที่เรามองก็คือมองว่าขณะนี้

เวลาส่วนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะต้องไปใช้เพื่อการ

ก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาสางเรื่องเก่า

ถูกไหมครับเพราะว่าคัดเลือกมาจากคนที่โอ้โหสุดยอดทั้งนั้น
ส่วนสิ่งที่กศธชสามารถทำได้ทันที
นั่นก็คือการเลื่อนจ่ายค่าประมูลทีวีดิจิตอลงวดที่
ที่จะครบกำหนดเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้
และรัฐบาลก็มีรายได้ด้วย